คุณผู้ชมในเรื่องของการดูดวงเนี่ยบางคนชอบหาหมอดูบาง
บางคนชอบพึ่งหมอดูรู้สึกว่าตอนนี้จิตใจหวั่นไหว
อยากจะรู้เรื่องงานเรื่องนู้นเรื่องนี้รู้สึกมันอุ่นใจใช่ไหมคะ
ก็ชอบไปดูดวงกันแต่ว่านะคุณผู้ชมหลายคน
ก็หาผลประโยชน์จากความเชื่อของคนนี่แหละ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไงเพราะฉะนั้นเขาจะพูดอะไรก็ได้
ที่บุรีรำคุณผู้ชมค่ะมีหมอดูคนนึงบอกว่า
เนี่ยหมู่บ้านนี้มีเคราะห์นะต้องมาสะดอกเคราะห์
ด้วยการซื้อลูกคลีลูกคลีที่ว่าคือลูกมะพร้าวค่ะ
ราคา สองพัน บาท โอ้โห
บังคับซื้อนะคะถ้าใครไม่ซื้อโดนอะไรคะ
โดนอะไรฮะ โดนด่าค่ะแล้วก็โดนสาปแช่งให้ไปตายด้วย
เอาหมอดูที่ไหนเขาทำกันแบบนี้เหรอ?
ชาวบ้านหมู่สามตำบลแสลงโทในอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
เขามาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวเลยนะคะบอกว่า
ช่วยไปตรวจสอบพฤติกรรมหมอดูคนนี้หน่อยได้ไหม
หมอดูคนนี้เข้ามาทำพิธีปัดเป่าภัยอันตรายให้กับหมู่บ้าน
หลังจากที่คนในหมู่บ้านเสียชีวิตติดต่อกันหลายคน
ภายในไม่กี่เดือนโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะ

การทำพิธีกรรมนี้คล้ายเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ยังไงก็ไม่รู้
ครับชาวบ้านบอกอุตส่าห์เชิญหมอดูมา

จะมาช่วยเอ้ามาขูดรีดกันซะอย่างนั้น

เพราะอะไรในช่วงการทำพิธีค่ะ
เขาบอกว่าชาวบ้านต้องบูชามะพร้าว
ลูกละหนึ่งร้อยบาทถึงสองพันบาท
ทั้งที่ลูกมะพร้าวชาวบ้านเขาก็เตรียมมาเองนะ

ใครไม่ซื้อจะถูกด่าและสาบแช่งค่ะ

นางลำพองเรืองรำวัยสี่สิบเจ็ดปี

เริ่มแรกเนี่ยหมอดูคนนี้เสื้อขาว

มาทำทีทักว่าดวงหมู่บ้านมีเคราะห์

จากนั้นก็ชักชวนให้ชาวบ้านมาสะดอกเคราะห

เริ่มแรกบูชาลูกละหนึ่งร้อยบาท
ต่อมาพ่อหมอเริ่มมีอาการเมา
ไม่รู้ว่าเมาเงินหรือเมาอะไร

จาก ห้าร้อย ไล่ไปจนถึง สองพัน บาท
พอคนไหนบอกว่าไม่มีเงิน
ชาวบ้านไม่มีเงินสองพันบาท

ฉันก็ไม่มีตังค์พูดแค่นั้นแหละ

เขาเรียกตาตาหมู่บ้านไปเขาเรียกวิชาเขาเนอะ

ขนาดว่าจะหาทำมาหาค้าขึ้นอะ

เพราะที่ผ่านมาทำแบบนี้ในหมู่บ้านมาแล้วสามครั้ง
รวมแล้วชาวบ้านเสียเงินไปไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาท
นี่ยังไม่รวมค่าจ้างพ่อหมอก่อนทำพิธีอีก หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ

คือต้องบอกก่อนว่ากรณีนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการ
ช่อกงไหมคะพี่บุ๊คหรือจะเป็นการให้ด้วยเสน่หาเพราะว่า ด้วยความมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลอะมันก็เลยอาจจะตัดสินกันลำบากนิดนึง ขูดรีดหรือเปล่า
ขวดอีกหรือเปล่า
รู้สึกอุ่นใจเวลาที่ได้ไปดูดวงเนี่ย

เพราะว่าเราไม่รู้มิจฉาชีพมาในทุกรูปแบบ
บางคนอาศัยความเชื่อแบบนี้แหละค่ะหากินซึ่ง
คือชาวบ้านแทนที่เขาจะสบายใจกลายเป็นเขาทุกข์ใจหนักกว่าอีก
ไม่มีเงินส่งลูกเรียน

ใช่แล้วก็ที่เมาเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
ยังไงคะเครื่องเส้นไหว้ที่หมอให้เตรียมมา
ก็จะมีเหล้ากับลูกมะพร้าว
แล้วก็ขณะที่ทำพิธีหมอดูคนนี้

แต่เป็นแบบพ่อหมอพ่อมดนะ
เขาเรียกเป็นหมอพ่อมดหมอผีอะไรอย่างนี้นะฮะ
ทำพิธีไปด้วยก็เอาสดไปด้วย

เมาเลยทีนี้นะคะก็เลยขึ้นราคากันไปใหญ่เลย
จากหนึ่งร้อยพุ่งไปสองพันก็ยังงงอยู่นะไปยังไง
เดี๋ยวควรจะมีหน่วยงานเข้าไปดูแลไปตรวจสอบนะคะ
เพราะชาวบ้านก็ร้องเรียนมาแล้ว
ละกันนะคะว่าต้องดูดีด้วยแหละ

เข้มแข็งเข้มแข็งเข้าหาวัดด้วยก่อน